ทุกผู้ชมครับยังมีความคืบหน้าอยู่นะฮะ
เรื่องราวของน้องเจเจหรือว่านายธีรพงศ์ล้ำเหลือที่เป็นสาวประเภทสองที่สุรินทร์นะครับ
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตกว่าจะพบศพเนี่ยโอ้โห
นานเนี่ยแทบจะเป็นเดือนอยู่เหมือนกันนะฮะ
นี่เป็นภาพล่าสุดวันนี้นะครับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
ก็คือนายคาริอุสนะฮะมาริอุสนะฮะ
เป็นชาวลิโทเนียเป็นแฟนนุ่มของผู้ตายนั่นแหละ
หลังจากก่อเหตุที่หายไปเลยเนี่ยนะฮะอยู่ดีก็หายจากบ้านไปเนี่ย
กบดานอยู่นู่นครับที่เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
วันนี้ตำรวจคุมตัวมาส่งสพปราศาสตร์ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับ

ทำร้ายน้องเจเจจนเสียชีวิตเอาผ้าห่มเนี่ยพันเอาไว้
แล้วไปซ่อนไว้ในห้องเก็บของที่อยู่ในบ้านของน้องเจเจนี่แหละ
ส่วนนี้คือภาพของนายมาริอุสนะครับในห้องคุมตัวของสถานีตำรวจนะฮะ
กว่าจะมาเจอศพกันก็คือมันได้กลงได้กลิ่นเนี่ยแหละฮะ
คุณแม่บ้านอยู่ข้างเนี่ยก็เพิ่งจะมาทราบข่าว
แล้วก็ตามหาตัวนายมาริอุสกันนะครับ
ตำรวจพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลด้วยนะครับทำประวัติด้วยนะฮะ
ส่วนนี้คือสภาพศพของผู้ตายนะฮะ
ระหว่างนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ทราบข่าวว่า
ตำรวจคุมตัวนายมาริอุสมาแล้วเนี่ย แม่ของเจเจก็คือนางวันดี
มาที่โรงพักนะฮะสพปราศาสตร์นะครับนี่ฮะเสื้อขาวนี่ฮะ
ต้องการจะมาเจอหน้าคนร้าย ต้องการมาเจอผู้ต้องหาที่ฆ่าลูกเธอ
แล้วแม่บอกว่าจะมาทวงทรัพย์สินของลูกคืนด้วย
เงินในบัญชีของลูกหลายแสนเนี่ยมันก็หายไป
แต่ตำรวจบอกว่าขอกันตัวไว้ก่อนก็แล้วกันนะ
อย่าเพิ่งเจอตอนนี้เลยก็แล้วกันเดี๋ยวจะยุ่งนะฮะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึง ก็เลยทำให้แม่เนี่ยต้องกลับไปก่อน
นี่ยังไม่ได้เจอนะครับตำรวจคุมตัวนายมาริอุส
ออกจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพปราศาสตร์ที่สุรินทร์
มาสอบสวนเพิ่มเติมนะครับวันนี้นะฮะ
ต้องเอาล่ามสองคนมาช่วยแปลภาษาเป็นชาวลิโทเนียนะครับนายมาริอุสนะฮะ
ก็ช่วยแปลภาษาแล้วก็สอบปากคำกันอยู่สี่ชั่วโมง
จากนั้นเนี่ย นายมาริอุส ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
นี่นะฮะตำรวจให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยได้คุยด้วย
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ฆ่าเจเจนะ
เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยความจริงมีกำหนดต้องเดินทางกลับประเทศแล้ว
แต่เจเจบอกให้เขารอก่อน แล้วให้ไปเจอกันที่พัทยา
ทีแรกเนี่ยเขามาที่บ้านของเจเจที่สุรินทร์นะเขาก็เลยไปรออยู่ที่พัทยา
มีคำถามว่าเอาแล้วเลือดที่ติดเสื้อที่ติดเลือดอะ
มันติดเลือดอะไรยังไงเขาบอกว่ามันเกิดจากเลือดกำเดาของตัวเขาเอง
คราบเลือดที่ขาของเขาคือแม่ของของเจเจเนี่ยบอกว่า
คืนวันก่อนที่เจเจกับมาริอุสจะหายตัวไปเนี่ย
มาริอุสเนี่ยยังมาหาแม่ยังมานั่งดื่มเบียร์อยู่เลย
แม่ยังสังเกตเลยว่าเอ๊ะมันเลือดอะไรติดที่มาริอุส
เขาบอกว่าที่ขาเนี่ยมันเป็นแผลจากการเกาของเขา
ที่เสื้อเปื้อนเลือดเนี่ยเลือดกำเดาของเขา
ที่ว่าอยู่ดีแล้วก็เขาก็หายไปเลย ค่ะ
แล้วแม่ของเจเจเขาก็คิดว่าทั้งคู่นี้เขาคงไปไหนกันแล้วมั้ง
ไปก็ไม่ยอมบอกเห็นไปทำวีซ่งวีซ่าอะไรกันด้วย
มาริอุสเขาอ้างว่าก็เจเจบอกให้เขาเนี่ยไปรอที่พัทยา ค่ะ
เขาไม่ได้ฆ่าเจเจเลยคำถามก็คือว่า
อ้าวถ้าอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นกับเจเจอะ
ไปถูกผ้าพันตัวไว้แล้วก็ยัดเอาไว้ในห้องเก็บของที่บ้านอะ
กว่าจะเจอศพกันแบบโอ้โหสองสามสัปดาห์มั้ง
มาริอุสบอกว่าเขาสงสัยผู้ชายคนหนึ่งเป็นชายแก่ในพื้นที่
ในหมู่บ้าน ที่ชอบมีเรื่องกับเจเจ

เขาบอกว่าเท่าที่เขารู้เนี่ยนะตัวเจเจเองเนี่ย ก็ยังทะเลาะกับแม่อยู่ด้วยนะ
คุณมารุษบอกว่าไม่ได้ทำค่ะคำถามที่ถามคือทำไมถึงทำแต่เขาไม่ได้ทำ ตามที่ตอบค่ะว่าไม่ได้ทำ ปฏิเสธ แล้ว
แล้วทำไมทำไมต้องหนีไปที่พัทยาครับ Why did you travel to Pattaya? Why I traveled to Pattaya? Yes. Because uh, me and uh, J J, we was uh, like uh, planned to go to Pattaya or somewhere else. We packed our stuff, everything, and she said that she had to meet like Pattaya guy, and later she's gonna join in Pattaya. Yeah.
เพราะว่าคุณเจเจบอกว่าจะต้องเจอใครบางคน

ทยาแล้วคุณเจเจบอกว่าจะตามเขาไปที่พั
ยาค่ะ ไม่มีชื่อค่ะแต่ว่าแกบอกว่า แกเอ่ยชื่อของคุณแม่
มา แล้วก็เอ่ยชื่อของ คนแก่คนหนึ่งมา
ค่ะ แล้วก็บอกว่าในบ้านมักจะถูกขโมยของอยู่เรื่อย ๆค่ะ แปลตามที่เขาพูดนะคะก็คือปัญหาคือกับคุณแม่ มักจะเอาของไปขาย แล้วก็ยืมเงิน แล้วก็คุณพ่อก็ อ๋ออืม ครับ
นั่นเท่ากับว่าเขาปฏิเสธข้อหา
ใช่ค่ะฟังจากคำให้การตรงนี้เนี่ย

โยนประเด็นการตั้งข้อสังเกตไปที่คุณแม่ของผู้เสียชีวิต
ถูกต้องรวมทั้งผู้ชายแก่อีกคนนึง
เจเจมีปัญหาด้วยส่วนแม่เนี่ยชอบเอาของไปขายใช่ไหม

เขาบอกวันนั้นเขาแค่ไปรอที่พัทยา
แต่ตำรวจบอกว่าก็จะใช้การตรวจสอบ
เกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะ

ที่เหลือก็ต้องสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติม
ทีนี้แม่ของเจเจจะว่ายังไงล่ะ
นี่นะฮะหลังจากที่ผู้ต้องหาเขาบอกว่าอย่างนี้นี่นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปถามคุณแม่ของเจเจนะฮะ
แม่บอกว่าไม่จริงเลยนะฮะ
ไม่จริงเลยที่นายมาริอุสเขาพูดเนี่ย
เชื่อว่ามาริอุสต้องการโยนความผิดเพื่อเอาตัวรอด
ถามว่าแม่มีปัญหากับเจเจไหม
แม่บอกมันก็มีบ้าง
แต่จะถึงขั้นแม่แม่ฆ่าลูกเลยเหรอ
เออทั้งบ้านทั้งที่ดินเนี่ย
เจเจลูกคนนี้ก็ซื้อให้แม่

ถ้าเกิดนายมาริอุสไม่ได้ฆ่าเนี่ย

เสื้อผ้าเปื้อนเลือดได้ยังไง
แล้วข้าวของต่างที่เอาติดตัวไปด้วย

เอาไปทำไม ดินตรงนี้ที่มันมันให้หนูอยู่เนี่ยไร่เนี่ยห้าแสนนะซื้อให้อะเอาบ้านนั้นก็สร้างให้นี่ก็สร้างให้มันจะไปฆ่าลูกเพื่ออะไร
ใช่ไม่ใช่ตาไปแล้วหนูหมดที่พึ่งแล้ว

จิตใจมันพูดมาได้ยังไงแบบนี้
จิตใจมันอะอยากถามจิตใจมันอะ
แล้วแต่แล้วแต่มันจะพูดเนอะมันก็
มันก็ยกให้คนอื่นรับมาเลย

บอกว่ามาริอุสน่าจะหึงหวง

จะเป็นแฟนนุ่มอีกคนที่เป็นชาวอังกฤษ

อยากจะบอกว่าอย่าปฏิเสธเลยหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้ว
อยากจะให้ตำรวจเนี่ยเอาตัวนายมาริอุสมาทำแผนเหลือเกิน
จะได้เห็นถึงความโหดเยี่ยมของฆาตกรคนนี้ที่ทำกับพี่สาวเธอ
ขณะเดียวกันนะครับ คุณแซคผู้สื่อข่าวของเราได้หลักฐานแชทข้อความ
เพื่อถามหาพี่สาว เพราะพี่สาวเนี่ยหายเงียบไปหลายวันแล้ว
แล้ว ผู้ต้องหาเนี่ยตอบกลับมาประมาณว่าคุณรู้จักฉันไหม
เธอก็เลยโทรศัพท์ไปหาเลยดีกว่านะแต่ว่ามาริอุสเนี่ยเขาก็ไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับสายเขาก็ส่งข้อความมาบอกบอกตอนนี้ฉันยุ่งมากโทรมาที่หลังได้ไหม
น่าจะใช้พวกเครื่องมือแปลภาษานะ แล้วส่งข้อความมาบอกว่าฉันพูดไทยไม่เป็น
คงต้องหาวิธีการแปลภาษาแล้วส่งข้อความกลับมาบอก
ที่ส่งเสียเงินให้แล้วไม่สามารถติดต่อได้ ให้รออีกสองสามวันเดี๋ยวคงจะกลับมา
ลงพื้นที่ไปแถวสวนสาธารณะหนองกังแอน ที่อำเภอปราศาสตร์ตรงนี้นะครับ
หลังจากที่ทำร้ายเขาแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ที่บ้าน เอาหมามาปล่อยไว้ที่นี่
อยู่ข้างข้างอยู่ด้านในของสวนนะฮะ คือตอนนั้นมันนั่งเศร้าอยู่เลย
แล้วมีพลเมืองดีมาเห็น ไม่รู้จะเอาไปไหนไม่รู้หมาใคร เลย
เอาไปทิ้งเอาไว้ที่วัดเอาไปปล่อยเอาไว้ที่วัดให้พระท่าน
เลี้ยงหน่อยนะวัดศรีโควนาราม คุณแซคนัทวินก็เลยตั้งใจว่าจะไป
ที่วัดนะฮะแต่ก่อนจะไปที่วัดเนี่ยคุณแซคบอกเหมือนมีอะไรบาง
อย่างมาดนจิตดนใจนะ ค่ะ นี่ ให้หันมามองที่ต้นไม้ต้นนี้ ห่าง
จากจุดที่เจอเจ้าเอมม่านิดเดียว นี่ผ้าผืนนี้ฮะ
แขวนอยู่ที่ต้นไม้แต่มันมีรอยเลือดฮะค่ะรอยเลือดแบบ
เป็นหยดหยดอย่างนี้เห็นไหม แต่มันจะจางหน่อยแล้วนะ
อาจจะผ่านมาหลายวันโดนฟ้าโดนฝนหรือเปล่า โดนแดดอะไรพวกนี้
แต่มันสีคล้ำเหมือนเลือดคุณแซคก็เลยลองถ่ายรูปผ้าผืนนี้
ไปให้เพื่อนสนิทของเจเจดู ปรากฏว่าเพื่อนบอกว่านี่เป็นผ้าของเจเจฮะ
เจเจจะใช้เช็ดผมหลังอาบน้ำ เพราะฉะนั้น มันก็อาจจะมีส่วนสำคัญกับคดีก็ได้
คุณแซคก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจสพปราศาสตร์นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็มาเก็บเป็นหลักฐานไปแล้วเดี๋ยวไปตรวจสอบต่อเพื่อจะเจอ ดี เอ็น เอ อะไรของใครยังไงบ้าง
หลังจากนั้น เราก็ไปที่วัดศรีโควนารามนะฮะได้เจอกับท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ท่านบอกว่าคนที่เจอสุนัขของเจเจเนี่ยเป็นคุณครูของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
นี่ตอนนี้มันอยู่กับหลวงพ่อแล้ว แล้วมันเชื่องมากติดหลวงพ่อมากเลยนะพี่อุ๋ย
หลวงพ่อท่านเดินไปไหนมันเดินตามด้วยนะ นี่เห็นไหมมันนั่งอยู่ข้างอย่างนี้เลย
ค่ะ คือวันนั้นเนี่ยมีคุณครูท่านหนึ่งเนี่ยไปที่สวนสาธารณะ
แล้วเห็นเจ้าเอมม่าเนี่ยมันถูกสุนัขเจ้าถิ่นกำลังไล่อยู่เลยนะ
นี่ฮะ เขาก็เลยสงสาร กลัวไว้ปล่อยไว้ที่สวนสาธารณะไม่รู้ว่าเจ้าของคือใครเดี๋ยวจะตายซะก่อน
ก็เลยเอามาให้หลวงพ่อที่วัด นี่ท่านก็เมตตาท่านก็รับเอาไว้ให้ก่อนไม่รู้เจ้าของคือใครตอนนั้นน่ะ ค่ะ
มาอยู่ที่วัดมันชอบวิ่งไล่แกล้งแมวแถววัดอะไรด้วย อ่า เนี่ยมันชอบเล่นกับแมว
ท่านก็เลยตอนแรกไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร ลองเรียกชื่อนั้นชื่อนี้มันก็ไม่หันพอเรียกแคท ใช่
มันหัน ใช่ค่ะเพราะมันเล่นกับแมวตลอดเลยค่ะ เลยตั้งชื่อแคทเลย เห็นไหม
เพราะตอนแรกไม่รู้ว่าหมาใคร นี่ฮะ ตอนนี้เจ้าแคทเป็นเจ้าแคทไปแล้วนะ ค่ะ
ชื่อแคทไปแล้ว อ่าพระครูกิติธีราธรนะฮะท่านเจ้าวาดวัดนะฮะ
ท่านบอกเรียกเจ้าแคทแล้วโอ้โหติดหลวงพ่อมากไม่ห่างเลย
คือญาติญาติของเจเจเขาก็รู้ข่าวแล้ว เขาก็เลยบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ก็ ขออนุญาตหลวงพ่อ ยกเจ้าแคทให้หลวงพ่อดูแลไปเลยก็แล้วกัน ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยขอย้อนไปดูหน่อย
กับน้องสาวพาเราไปสำรวจในบ้านที่ว่าเจเจเขาโอ้โหอุตส่าห์สร้างให้แม่
แล้วก็สร้างอยู่ที่บ้านที่ สุรินเนี่ยนะฮะ ที่อำเภอปราศาสตร์เนี่ย
คือมันมีบางสิ่งบางอย่างตอนที่กำลังสำรวจดูนู่นดูนี่กันอยู่เนี่ย
อยู่ดีทุกคนได้ยินเหมือนกันนะฮะ มันมีเสียงดังมาจากชั้น๒
ของบ้าน แล้วทุกคนเนี่ยต้องรีบออกมาเลยแบบสีหน้าแบบตกใจ
เวอกันออกมาเลยฮะ เดี๋ยวลองดูนะนี่นี่ตรงนี้นะ

วิ่งวิ่งโอ้ถ้าทำแบบนี้แม่จะกล้ามาอยู่บ้านเองไหมเนี่ย เหงื่อแตกเลยเหรอ เหงื่อแตกเลยไหม นี่ฮะ ทั้ง
ทั้งที่แม่บอกไม่มีใครแล้วนะอยู่ในบ้านต้องไม่มีใครแล้ว
เจ้าเอ็มม่าก็ไม่อยู่ใช่ไหมเจ้าแคทก็ไปอยู่กับหลวงพ่อแล้วเอ็มม่าหรือว่าแคทเนี่ย

ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ แต่ทีนี้เพื่อความสบายใจนะครับ เช้าวันนี้
ทางครอบครัวก็เลยนิมนต์พระ มาทำพิธีสวดถอนวิญญาณ ที่บ้านของน้อง
เจเจเนี่ยนะครับเพื่อความสบายใจของแม่แล้วก็น้องสาวด้วยแล้วก็
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้ด้วย แม่บอกว่ามันก็มีเรื่องแปลกเรื่องเฮียน
อยู่เหมือนกันนะ นี่ภาพเมื่อเช้านะฮะ เริ่มจาก สิบห้า มิถุนายนหลัง
จากที่เจอศพเจเจ เพื่อนสนิทของเจเจชื่อไม้เนี่ย เขาบอกเขาอยู่
ดีเขาได้ยินเสียงหมาหอน ตอนที่กำลังใส่หูฟังฟังเพลงอยู่
อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น สิบหก มิถุนายนเมื่อวานนี้ มีผู้สื่อ
ข่าวท้องถิ่นของโทรทัศน์ช่องหนึ่งเดินเข้าไปในบ้านเจเจ เขาบอก
อยู่ดีมีมือปริศนามาสะกิดหลังนะ ถึงกับต้องวิ่งออกมา
เลย แล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมา แม่บอกแม่ได้ยินเสียงจานเสียง
ช้อนก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่บ้านเจเจ แล้วเจเจเขาชอบทำอาหารด้วย
ก็เลยเอ๊ะเจเจยังอยู่หรือเปล่า เมื่อวานคุณแซคนัทวิน ไปดู
บ้านก็ได้ยินเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักบนชั้นสองค่ะส่วนนี้คือภาพ
วันนี้นะฮะเราเข้าไปในบ้านอีกครั้งนะครับ ที่ชั้นหนึ่งตามโซฟา
ตามพื้นบ้านผ้าม่านด้านล่างบันไดเนี่ย ยังมีคราบเลือดอยู่ โอ้โหนี่สิ คือถ้า
อยู่ขนาดนี้นี่แสดงว่า เกิดอะไรขึ้นบนโซฟาตรงนี้ นะ
กลิ่นคาวเลือดยังคราวเลือดยังอยู่นะฮะ แล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่มี
ความผิดปกติอะไรนะ อาจจะไปกลางวันด้วยหรือเปล่าเมื่อวานไปค่ำแต่คุณแซคบอกยังมีข่าวเลือดยังได้
กลิ่นอยู่นะฮะ ชาวบ้านแถวนี้ก็บอกว่าก็ยังหวาดกลัวอยู่นั่น
คือเหตุการณ์นี้มันก็โหดเยี่ยมสยองขวัญอยู่พอสมควรนะ
เพราะว่าทิ้งศพเอาไว้ตั้งนานนะฮะ แต่เมื่อวานนี้บ้านเลขที่
อะไรกันอยู่คุณแซคบอกเขาก็ถูกรางวัลกันอยู่หลายคนเหมือนกัน อืมค่ะแต่ว่า
เรื่องทางคดีมันยังมีหลายประเด็นนะคะถึงแม้ว่านายมาริอุส
จะปฏิเสธนะคะเรื่องคราบเลือดมันตรวจไม่ยากไงพี่อุ๋ยว่า
ตกลงมันเลือดใครเลือดกำเดาที่เสื้อหรือว่าที่ขาที่บอก
ว่าเก่าอะมันเลือดใครกันแน่รวมไปถึงทรัพย์สินต่างของ

มือถือของคุณเจเจก็อยู่กับนายมาริอุสนะ
ก็ต้องชี้แจงอธิบายให้ได้ว่าเอามือถือของเขาไปทำไม